มาติดตามอาการของน้องสกายดาราเด็กกันบ้างนะคะ
หลายคนคงได้ติดตามอาการอัปเดตเรื่อยของน้องสกาย
หลังจากที่ได้เข้าทำคีโมจากอาการป่วยเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองนั่นเองค่ะ

เหมือนครั้งนี้ค่ะจะมีข่าวดีด้วยนะคะ

อย่างที่คุณแม่บอกว่าได้กำลังใจดีมาจากแฟนคลับรวมไป
ลับน้องสกายได้ฟังข่าวนี้แล้วน่าจะใจชื้นกันขึ้นหน่อยนะคะเพราะว่าคุณแม่เองเนี่ยอัปเดตอาการล่าสุดผ่านทางอินสตาแกรมค่ะบอกว่าคุณหมอได้อนุญาตให้น้องกลับมาพักฟื้นที่บ้านได้แล้วในเย็นวันนี้นะคะ
แล้วก็รอกลับไปให้คีโมในรอบถัดไปในวันจันทร์หน้าค่ะ
สิ่งที่ห่วงตอนนี้ก็คือน้องนอนติดเตียงมาเป็นเดือนแล้วนะคะ
ก็ไม่สามารถนั่งหรือยืนได้ค่ะ
กลัวว่านานไปแล้วเดี๋ยวจะทำกายภาพกันไม่ทันการนะคะ
แล้วก็การให้คีโมรอบหน้าจะค่อนข้างหนักพอกันกับรอบแรกเลยค่ะ
ถ้าเกิดว่าน้องผ่านตรงนั้นไปได้ก็คงจะทำกายภาพควบคู่กันไปได้ด้วยนะคะ
ส่วนสภาวะร่างกายตอนนี้โดยทั่วไปของน้องสกายดีขึ้นค่ะ
ไม่มีไข้ท้องที่ก่อนหน้านี้บวมก็ยุบลงแล้ว
ถอดสายน้ำเกลือหรือว่าสายต่างออกได้บ้างนะคะ
ทานอาหารได้มากขึ้นด้วยแต่ว่าต้องรักษาเรื่องความสะอาด
เพราะว่าภูมิต้านทานของน้องตอนนี้ยังคงต่ำอยู่นะคะ
ทางนี้ค่ะครอบครัวก็ขอขอบพระคุณผู้ใจบุญทุกท่านสำหรับการช่วยเหลือ
แล้วก็ให้คำแนะนำต่างทั้งทางโลกและทางธรรมมาเลยนะฮะ
ขอให้ทุกคนช่วยภาวนาให้น้องผ่านผลข้างเคียงคีโมในรอบหน้าไปให้ได้ค่ะ
คุณแม่เองก็บอกว่าจะสู้สุดใจไปพร้อมน้องด้วยเหมือนกันนะคะ
เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องสกายนะคะ